หลังจากเจอชิ้นส่วนของมนุษย์

นะฮะทั้งหัวทั้งแขนซ้ายแขนขวา

แล้วก็มีการเผาอำพางด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้
ว่าชายผู้เสียชีวิตเป็นใครและถูกใครฆ่านะฮะ
คือเมื่อวานนี้ในช่วงเช้านะครับตำรวจได้เข้าตรวจสอบ
ศพชายปริศนาที่ถูกฆ่าเผาอำพรางบริเวณที่ดิน
โครงการบ้านจัดสรรร้างอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยจุดตรงนี้ไปพบเป็นแค่ส่วนของลำตัว
ท่อนแขนขาและศีรษะถูกตัดทิ้งด้วยอาวุธมีด
ลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ลำตัวมีบาดแผลที่ใต้ราวนมขวา
นมด้านขวาถูกตัดทิ้ง
สภาพศพถูกเผาประมาณสามสิบ

อกจากนี้ยังพบป้ายไวนิวแล้วก็เศษเชือกไนลอนสีขาว
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นเชือกที่ถูกเผาแล้วเหมือนกัน
ก็อันนี้เป็นวัตถุพยานต่าง
ที่ตำรวจต้องเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
โดยการพบศพปริศนานี้ตำรวจได้รับแจ้ง
ควันไฟพวยพุ่งออกมาจากการเผาเดินเข้าไปดู
ปรากฏว่าพบเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์
ต่อมาในช่วงเที่ยงนะครับตำรวจได้รับแจ้งว่าพบท่อนแขน
แล้วก็ขาของมนุษย์รวมทั้งสิ้นแล้ว
รวมคือหกชิ้นถูกนำใส่ถุงดำ
มาเผาอำพรางบริเวณถนนสายสามสี่เจ็ดท้องที่หมู่เก้า
ตำบลบางประแดงที่อำเภอบางประอิน
ห่างจากจุดที่พบชิ้นส่วนแรกถึงสี่สิบแปดกิโลเมตรคุณ

คือไกลมากเลยนะฮะกว่าจะพบแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้ฮะไปสอบถามนางสาวจัญญาทรัพย์ผลทรัพย์พลนะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอได้รับแจ้งจากลูกบ้าน

พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกไฟไหม้ถูกทิ้งบริเวณข้างทาง
เยื้องกับวัดทุ่งศรีโพซึ่งคนที่พบเนี่ยเป็นสองสามีภรรยา
ขี่รถซาเล้งเข้ามาจะเก็บขยะ
พอเห็นเท่านั้นแหละตกอกตกใจ
แจ้งผู้นำชุมชนแจ้งผู้ใหญ่บ้านทันที
ใช่ค่ะแปลว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นศพเดียวกันนะ
เจอส่วนลำตัวแล้วเจอท่อนแขนท่อนขาแล้ว

เออนะฮะก็เจอหลายชิ้นแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่เจอตัวศีรษะเลยนะฮะ

ก็ทางด้านของการคลี่คลายคดีนั้นนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยนรงค์สมเพราะนะฮะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
บอกว่าชิ้นส่วนท่อนแขนท่อนขาที่พบนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลบางประแดงอำเภอบางประอิน
ห่างจากจุดแรกที่พบชิ้นส่วนลำตัว สี่สิบแปด กิโลเมตรเนี่ยนะฮะ
เป็นความเชื่อมโยงกันกับชิ้นส่วนที่พบแรก
เรื่องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะนำชิ้นส่วนท่อนขาและแขนมาเผาก่อน
จากนั้นนำชิ้นส่วนของลำตัวไปเผาที่อำเภอวังน้อย
ซึ่งมันมีถนนเชื่อมโยงที่จะขับถึงกันได้ ค่ะ
ส่วนของศีรษะยังหาไม่เจอ
คาดว่าคนร้ายน่าจะนำศีรษะไปทิ้งจุดอื่น
เพื่อให้ยากต่อการติดตามของตำรวจ
คืออำพรางนะคุณ แยกชิ้นส่วนศพทั้งหมดแล้วก็เผาด้วยนะ ใช่ค่ะ
เขาบอกไอ้รอยตรงรอยตัดเนี่ยคือตัดแบบคมมาก

แล้วก็ไม่รู้ว่าส่วนของหัวนมด้านขวาที่ถูกตัดทิ้งมัน
ตรงจุดนั้นมันจะเป็นจุดที่มันมีตำหนิอะไรไหม
ที่จะบ่งบอกได้ว่าผู้ตายคือใคร
เพราะว่ามันเป็นจุดที่จะสามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้หรือเปล่า
ทีนี้คนร้ายเขาถึงก่อเหตุเขาถึงเลือกตัดตรงจุดนั้นทิ้งไปด้วย
เออนะฮะแล้วก็บอกว่าสภาพศพที่พบเนี่ยคือตอนนั้น
ผิวหนังก็ยังคงสภาพเดิมนะมีรอยเลือดแดงนะฮะ
ลักษณะเหมือนแบบว่าเพิ่งเสียชีวิตมาไม่นาน
ตอนพบศพนะฮะแต่ว่าก็ถูกเผาอำพรางเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดความคืบหน้าเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับ
ได้มีการประชุมชุดสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกชัยนรงค์เปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่า

ยังไม่ได้มีการรับแจ้งว่ามีบุคคลศูนย์หายในท้องที่

ยังไม่มีญาติมาติดต่อว่ามีคนในครอบครัวศูนย์หายไป
ส่วนศพผู้เสียชีวิตนั้นต้องรออีกสักนิดหนึ่ง

ในการตรวจอัตลักษณ์บุคคลจากห้องแล็บซะก่อนนะครับ

ว่าต้องมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคนคุณ
สันนิษฐานโดยรวมว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่

เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้เคียงจังหวัดต่าง
แก่ปฐุมธานีและก็สระบุรี
ทีนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าหวานแห่ให้ครอบนะคุณนะ

แล้วก็เส้นทางในการลำเลียงชิ้นส่วนของศพ
มาทิ้งมาเผาอำพรางด้วยนะครับ

ตำรวจต้องขี้คลายหนักเหมือนกันคดีนี้นะ